เอสอยากมาแนะนำหลายๆคนนะเด็กหลายคนนะ คือ
คุณไม่เข้าใจโทษของกระท่อมอะ คุณว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลิกยากนะ
คุณเจอกระท่อมไปมันออกอาการคล้ายเฮโรอีนนะครับแค่มันเบาบางกว่า
อาการนะคุณมาแล้วตกเย็นถ้าคุณไม่กินตามเวลานะ
น้ำมูกไหล น้ำตาเริ่มไหลแล้ว หาวหาวสักพักจะเป็นไข้
พอคุณจะเป็นไข้เสร็จคุณทรมานมากครับ จะเป็นไข้ร้อนๆ
หนาว พอไปอาบน้ำก็หนาว พออาบน้ำเสร็จก็ร้อน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ในตัว ผมนะเมื่อก่อนผมทรมานฟันนี้มาก
จะไปไหนคุณก็ไม่ได้อะคือคุณต้องเป็นคนอยู่บ้านอย่างเดียวอะ
เพราะคุณจะไปไหนคุณจะไม่มีน้ำกินเลยคุณจะทรมาน
เอาอะไรมาขัดก็ไม่ได้ครับเบียร์ก็ไม่ได้ กัญชาก็ขัดแทนไม่ได้
ผมลองมาแล้ว อืม ผมนะ พูดตรงๆเลยท่อมมาติดนะ
ใครว่าไม่ติดอะเอาตีนมายันหน้าผมเลย เอาตีนมายันหน้าผมเลย
ใครที่บอกไม่ติดอะผมให้มาดูสภาพผมหน่อยครับ
เพราะว่าผมอะที่พูดอะผมไม่ได้อยากจะดังเลยนะครับ
ไม่ได้แบบว่าอยากดังหรือเอาอะไรเลยอะ แล้วเพราะว่าผมมาทำผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ
แต่สิ่งที่ผมทำมันคือสิ่งที่ผมผิดพลาดนึกออกไหมครับผมไม่อยากให้ใครมาผิดพลาดเหมือนผม
มันเป็นจุดเล็กๆครับแต่มันจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างเข้าใจไหม
ครับสวัสดีครับ เอสอยากมาแนะนำหลายๆคนนะ
เด็กหลายคนนะ คือคุณไม่เข้าใจโทษของกระท่อมอะ
ตอนแรกผมก็เป็นแบบคุณนะ ผมกินตามเพื่อนกินอะไรไปเรื่อย
อืมผมกินทำงานตอนแรกอะทุกวันนี้ผมกินท่อมเพื่อให้ผมอยู่รอดนะ
ให้ผมไม่ทรมานแค่นั้นเองผมกินให้มันมีกลิ่นมีอะไรงี้
ผมไม่ได้กินเพื่อที่ว่าเอายันเอาอะไรเลยนะ ทรมานนะครับ
คนติดกระท่อมอะ คุณว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลิกยากนะ
คุณเจอกระท่อมไปมันออกอาการคล้ายเฮโรอีนนะครับแค่มันเบาบางกว่า
สารบางตัวมันเหมือนกับเฮโรอีนเลย อาการนะคุณมาแล้วตกเย็นถ้าคุณไม่กินตามเวลานะ
น้ำมูกไหล น้ำตาเริ่มไหลแล้ว หาวหาว
สักพักจะเป็นไข้ พอคุณจะเป็นไข้เสร็จคุณทรมานมากครับ
จะเป็นไข้ร้อนๆหนาวๆพอไปอาบน้ำก็หนาว
พออาบน้ำเสร็จก็ร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่ในตัว
ผมเตือนเลยนะเนี่ยผมกินมากี่ปีวะ ครับ
ผมติดมาสามปีสี่ปีได้สี่ปีหลังนะครับ
แต่ผมกินมาเจ็ดปี ผมกินคือการเคี้ยว แล้วก็ปกติครับ
มันก็เหมือนการกินข้าวกินปลาปกตินึกออกไหม
เราไม่ได้แบบว่านึกถึงโทษอะไรมันมีแต่คนบอกว่ามันไม่มันไม่แย่อืม
ผมนะเมื่อก่อนผมทรมานฟันนี้มาก จะไปไหนคุณก็ไม่ได้อะ
คือคุณต้องเป็นคนอยู่บ้านอย่างเดียวอะเพราะคุณจะไปไหนคุณจะไม่มีน้ำกินเลย
คุณจะทรมานเอาอะไรมาขัดก็ไม่ได้ครับเบียร์ก็ไม่ได้
กัญชาก็ขาดแทนไม่ได้ผมลองมาแล้ว อืม ผมนะ พูดตรงๆเลยท่อมมาติดนะ
ใครว่าไม่ติดอะเอาตีนมายันหน้าผมเลย อืมใครที่บอกไม่ติดอะ
ผมให้มาดูสภาพผมนะครับ คุณไม่กินเอาแล้วน้ำมูกคุณไหลคุณไหล
เสร็จปุ๊บน้ำหูน้ำตาคุณไหลคุณทรมานอะ
คือเราไม่ไปเลยอะเราไปไม่ได้อะครับ ทุกวันนี้ต้องกินให้อยู่รอดอะครับ
อืม ครับสวัสดีครับ อืมผมอะรู้สึกดีนะ เวลาเนี่ย
เพราะว่าผมอะที่พูดอะผมไม่ได้อยากจะดังเลยนะครับ
ไม่ได้แบบว่าอยากดังหรือเอาอะไรเลยอะ แล้ว
เพราะว่าผมมาทำผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ
แต่สิ่งที่ผมทำมันคือสิ่งที่ผมผิดพลาดนึกออกไหมครับ
ผมไม่อยากให้ใครมาผิดพลาดเหมือนผม มันเป็นจุดเล็ก ๆ ครับ
แต่มันจุดเริ่มต้นหลายๆอย่างเข้าใจไหม อ่า
เหมือนแบบเนี้ยครับ สุดท้ายอะเป็นไงครับ
มันติด ทุกวันนี้ผมติด ใครบอกไม่ติดงั้นงี้นะ

คุณพี่ลองดูนะครับ ในเม้นต์น่ะ
เขามีแต่คนบอกว่าเออจริงผมพูดจริงพูดจริง
คุณไม่ติดนั่นคือคุณโชคดี
วันไหนถ้าคุณโชคร้ายอะผมขอคำดังๆนะ

สักวันนะครับ ถ้าใครที่ว่าผมโกหก
เพราะนั้นวันนี้นะสักวันนะ
แบบว่าเย้าอยู่พันเนี้ยเย้าแบบว่าไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ยาวแบบเนี้ยเหมือนผมเลยแรกๆอะสาธุ
ขอให้คุณเป็นมั่ง สิ่งที่คุณพูดอะ
คุณถ้ามันไม่เป็นสาระผมว่าอย่าพูดเลยครับ
แล้วก็คนถอยคนสะทุนนะครับแนะนำเอาไว้ใช้
กับครอบครัวตัวเองนะครับ คนไม่ได้ถอยและสะทุนทุกคน

รูปร่างแบบนี้แต่ผมไม่เคยสะทุนครับ
ผมออกมาเตือนก็ดีฝ่าไม่เตือนครับ
คุณจะให้ทำไงอะอย่างน้อยผมเตือนนะอะ
ผมไม่ใช่แบบคุณที่ว่านั่งแพร่มว่ามันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร
อืม อย่างน้อยผมเตือนครับ
สักวันถ้าลูกหลานคุณมาติดอะ คุณจะทำไง คุณก็เครียด
ผมไม่ได้ว่าท่อมแย่นะ แต่มันไม่กินจะดีกว่า
นึกออกไหมครับ ผมพูดตรงๆมันไม่กินดีฟา
เพราะว่ามันเรากินข้าวกินปลาอิ่ม นอนสบายนอนอยู่กอดเมียกอดลูก
กอดพ่อกอดแม่ผมว่ามันก็สบายใจแล้วนะครับ
ไม่จำเป็นต้องหาภาระอะไรเพิ่มผมไม่ได้ว่ามันแย่นะ
อยู่ที่คนใช้ครับ อืมจริง แต่ผมมามาใช้กระท่อมตอนที่ว่าวุฒิภาวะผมยังไม่พอ
ผมใช้ก็เท่าไหร่ผมยี่สิบสองแล้วผมใช้เจ็ดปีแล้ว
ก็คิดเอาไปดิครับว่าตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่
ผมใช้ตอนที่ว่าวุฒิภาวะผมยังไม่พอ
แล้วมันอะ มันคือว่าไงมันมีสารแบบว่า
ผมพูดผิดไม่ใช่สสารเหมือนกัน เออสสารบางตัว
มันใช้ทดแทนกันได้นึกออกไหมครับ อืม ใครยังไม่ติดอะ
ผมก็ดีใจด้วยนะครับแต่สักวันคุณติดแล้วคุณมาปากดีวันนี้นะ
ผมขอให้คุณโดนอีกครั้ง อืม แล้วกระท่อม
กัญชาปลอดภัยไฟเยอะ คุณใช้กัญชาอย่าไปโง่ผมเนี่ย
สูบกัญชานะครับ ผมไม่มีผมอยู่ได้ เพราะผมใช้แบบฉลาด
กระท่อมผมใช้แบบโง่ๆครับเพราะวุฒิภาวะผมตอนนั้นผมน้อยไป
ตราบใดที่คุณหยุดกระท่อมแล้วคุณมีอาการเสี้ยนอาการอยาก
ผมบอกเลยนั่นแหละคือคุณติด คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูด
มันไม่ใช่โกหกเลย คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดมันไม่เวอร์
สักอย่าง มันทรมานจริงๆ